เรื่องของนายทุนจีนช่วงนี้ได้ยินคำนี้บ่อยมาก
เรื่องห้าเสือจีนเทาสีเทานักธุรกิจในทุนจีน
คือตอนนี้ต้องบอกว่ารัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตำรวจนะคะ
เขาออกนโยบายชัดเจนเลยว่าเขาจะกวาดล้าง
พวกธุรกิจเถื่อนธุรกิจสีเทาที่มีนายทุนจีนอยู่ข้างหลัง

เนี่ยค่ะเขาบอกว่าจริงมันมีส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน

เป็นคนจีนที่เข้ามาลงทุนทำธุรกิจ
ผับศูนย์เหรียญบ่อนศูนย์เหรียญ

อย่าเรียกว่ากวาดล้างน้องมันโควิดมา
วิดมันกวาดให้ เออแต่เขารีเทิ

วิดมันมาเขาก็ไม่ได้เข้ามาเขาไม่ได้เข้า
เป็นศูนย์ถ้าสมมุติเขาออกมาบางทีการจะกลับเข้าไปอาจจะไอ้นี่
ใช่แต่ว่าตอนนี้มันยังมีนักท่องเที่ยวจริงที่เขาอยู่เมืองไทยอะ

คือคนจีนสวมบัตรประชาชนคนไทยที่ยังไม่ตายด้วย
ทั้งที่คนจีนพูดไม่ได้เลยสวมบัตรสวมพาสปอร์ตอะไรอย่างนี้ค่ะ

ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราทั้งยาเสพติดแล้วก็ปัญหาคอร์เซ็นเตอร์
เอาง่ายมันเริ่มจากผับวิบวับวิบวับนะที่เราไปกันอะ
ทุกคนก็ออกมาพูดหมดว่า เรากินข้าวแกงจานเท่าไหร่
บาทห้าสิบบาทแต่วันนี้ยาบ้าเหลือสองบาท
นี่ไง เออ คือจริงไอ้เรื่องนายทุนจีนเนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม
ที่มีการไปบุกจับผับคือขยายผลจากพัทยามานะคะ
ไปบุกจับผัดผับที่ชื่อว่าจินหลิงอยู่ย่านยานาวา

มีต่างชาติชาติอื่นประมาณสองสามชาตินิดเดียวเอง

พนักงานทุกอย่างเป็นคนจีนหมด

คนไทยมีหน้าที่รับรถ

ชื่อผับจินหลิงอยู่ยานาวา

ตรวจไปฉี่ม่วงเป็นร้อยเลยเหมือนกัน

เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาจนอายุสี่สิบกว่าเนี่ย ก็ ค่ะ
เห็นเมมเบอร์ยาคุณเสพไม่หมดคุณฝากไว้ก่อน
ใช่ แล้วเขาเอา เขาเอามากันเองนะ แม่ ถูกใจอีช้อย
เออมันไม่ใช่แบบว่าเอามาแล้วเอามากระจายที่นี่อะนึกออกป่ะคะ
และทีนี้พอมันเป็นประเด็นนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยมีการจับ
มีการขยายผลกันมีทั้งรถหรูที่สวมทะเบียน

ขยายผลมาเรื่อยนะคะ

ผับนี้คดีนี้ตำรวจช่วยเหลือ

ให้มีการได้ประกันตัวในชั้นศาลแล้วก็เรียกรับเงินด้วย

แล้วก็ได้รับการคืนรถไป
จากไอ้ผับเนี้ยแต่บิ๊กโจ๊กเขา
ขยายผลไปเรื่อยถึงขั้นประกาศเป็น

เป็นปฏิบัติการชื่อว่าล้มไม้ค้ำ

เลยเป็นบ้านที่แบบจริงออกขอหมายจับไปตั้งแต่วันก่อนแล้วแต่ไม่ได้สักที

แล้วก็มีการเจอรถต้องสงสัยที่ขนแอลกอฮอล์เถื่อน

ถึงสามารถขอหมายเข้าไปตรวจค้นได้

แล้วหน้าบ้านมีตราอะไรอยู่รู้ไหมคะ
หน้าบ้านมีตราสัญลักษณ์โลโก้

เป็นบ้านของนายเซาเซียนโปนายทุนจีนรายใหญ่
แต่ตรวจสอบไปเอ้าสวมบัตรประชาชนคนไทย
เรื่องนี้พลตำรวจตรีพันธนะนุชชนานะคะ
เป็นคนนำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจขยายผลปิดล้อม
คนนี้เป็นผู้เช่าแล้วก็เป็นเจ้าของรถหรู
ที่มีอาการปลอมแปลง รถไฟความเร็วสูงลูก
ใช่เขามีรถไฟเป็นแบบเขาบอกแบบจำลอง
คล้ายรถทูตอะค่ะแล้วในทุนแก๊งนี้นะ
เขารถมีไซเรนนะ มีรถตำรวจนำ ซึ่งตำรวจว่าที่ มีรถตำรวจใช่
มีรถตำรวจด้วย
มีชุดทหารชุด ตำรวจ มาอยู่ที่ของเขา หมดเลยมีเครื่อง แบบอืม ใช่ เครื่อง แบบมีครบหมด มีทุกอย่าง ไม่พี่ว่าอันนี้ตกใจแล้วใช่ไหม ไปเจอที่อู้ตายเห็นไหมล่ะมีธงมีเทิงด้วยนั่นแหละ บอกแล้วว่า
ดัดแปลงเหมือนรถทูตเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้หมดเลยเขาก็เลยต้องลงพื้นที่เขา
ถึงใช้อยากใช้คำว่ากวาดล้าง จับผู้ต้องหาได้สองรายหนึ่งในนั้นไม่มี
ชาติด้วยค่ะทีนี้เขาบอกว่าในบ้านอะไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
แต่เขาเห็นว่ามันมีช่องลับที่มีการขนของออกไปแล้วก่อนหน้านี้
เดี๋ยวจะต้องมีการขยายผลเรื่องหนึ่งครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ขนาดใหญ่กว่าหนึ่งไร่อาคารสี่หลังแล้วก็ไอ้เรื่องรถไฟฟ้าจำลอย
รถไฟเนี่ยว่ามันมายังไงอะไรยังไงแบบไหน
รถตำรวจบีเอ็มนะเนี่ย ชัดเจนมีไซคือครบเลยอะ
แต่ตำรวจบอกไม่ใช่ของตำรวจทำขึ้นมาเอง
เดี๋ยวต้องตรวจสอบทุกอย่างทั้งการครอบครองเรื่องของ
ไอ้นี่ด้วยโลโก้สัญลักษณ์สมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชุปธรรมเนี่ย
ได้มายังไงคุณอยู่ในสมาคมเหรอคุณมาติดไว้หน้าบ้านแบบนี้
เหมือนเมืองจำลองอยู่นะแม่มีทุกอย่าง
ฉันไปเจอที่เขาบุกจับนี่ที่เขาบอกเข้าไปนี่
นี่ไงบอกแล้วมีเครื่องแบบ มีเครื่องแบบมีรูปผู้นำต่างถูกต้องไหม
ค่ะ มีรูปผู้นำทุกประเทศมีธงทุกประเทศ อืม
เขาบอกตำรวจเข้าไปยังตกใจอะ คือตกลงเอ้ยที่นี่ที่ไหนอะ
เหมือนงงว่าเข้าไปหลุดเข้าไปที่ไหน สถานทูต
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นกรรมการในสมาคม
แต่เป็นที่ปรึกษาให้สมาคมแต่ที่ตำรวจตรวจสอบไปว่า
ที่เป็นบริษัทซื้อขายอาวุธด้วยแต่ตอนนี้บริษัทนี้ปิดไปแล้วนะคะ
ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้อง
คุณมีการได้รายรับรายจ่ายอะไรกับสองบริษัทนี้ไหม
เพราะมีทรัพย์สินมูลค่าหลายรายการในการครอบครองอยู่
ในการออกเอกสารทางราชการหรือว่าบัตรประชาชนที่ว่าไปปลอมบัตรคนเป็นอะ
อยู่ที่อำเภอปานาเละจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ซึ่งบอกอันนี้ผิดปกติก็จะต้องตรวจสอบอีกว่า
ยังมีอีกไหมมีพาสปอร์ตปลอมอะไรอีกหรือเปล่า
คือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตำรวจเอาจริง ฮะ
บิ๊กโจ๊กเป็นคนพูดว่ามันก็เป็นนโยบายจากทั้งพลเอกประวิทธิ
พลเอกประยุทธ์ด้วยในเรื่องการกวาดล้างยาเสพติด
เอาให้ตำรวจรู้ก่อนว่าบ่อนอยู่ไหนอะเหมือนที่กัญชัยพูดอะ
ก็พบตรบอกว่าตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเดือน
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมเขาพี่มด ทุกคนรู้
มอเตอร์ไซค์รับจ้างรู้ชาวบ้านรู้แต่
ตำรวจไม่รู้ เขาบอกว่าตั้งแต่รับตำแหน่งเดือนตุลาคม
ผ่านมาไม่ถึงเดือนยังไม่เจอใช้คำว่ายังไม่เจอ
หนูหนูไปห้วยขวางไป
ให้เขาไปสิหนูไปทำไมล่ะให้ผอบตร.
ไม่ก็เห็นหนูชอบลงพื้นที่หนูเอาไมค์ไทยรัฐไปไปถามมอเตอร์ไซค์ให้พี่ป่ะ

เป็นคนแถลงเองว่าตำรวจช่วยอะมันมีคนที่

เราก็รู้ว่าลาวเตอร์หรืออะไรเนี่ยมันอยู่เมืองนอก

วันนี้มันแจกกันสดในเมืองไทยอะ
ช่วงนี้มีปล้นบ่อนกันตลอดเลย
เราก็จะเห็นว่าอ้าวมีข่าวป้นบ่อน

อย่างวันนี้น้องหมอที่เชียงใหม่อย่างนี้
เขาจะเป็นประโยชน์ต่อคนภาคเหนือมากเลยนะ
เราจะต้องคิดถึงไปภาคเหนือไปเชียงหมงเชียงใหม่อย่างนี้
อย่างสอสอท็อปคนหนึ่งที่แบบว่าเขาอยู่เชียงใหม่
เขาเป็นคณะกรรมการแบบทวงคืนแบบอากาศบริสุทธิ์อืม
ให้กับแบบว่าชาวเชียงใหม่ให้กับแบบว่าให้กับชาวภาคเหนือ
ตอนนี้วันนี้ผลกระทบเห็นไหม

อย่างน้อยอะวันนี้ข่าวของหมออะ

ให้กับมนุษย์ทุกคนที่ไปเชียงใหม่
ฉันใดฉะนั้นบ่อนในเมื่อรู้ว่าบ่อนน่ะ

ธุรกิจผิดกฎหมายมันมีหมดเลยอะ

ฐานอยู่ต่างประเทศเหรอคะนี่ล่าสุดนี้เขาบอกว่าที่ไปตรวจสอบดู
หมู่บ้านแถวลาดกระบังหมู่บ้านแถวไหน
ขายเร็วมาก คนโทษคนจีนไปกว้านซื้อ

เป็นฐานปฏิบัติการอยู่แบบนั้นเลย
เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้ว
ต้องเอาจริงเอาจังแล้วแหละเรื่องนี้